เทศกาลแบบนี้นู้นจะชวนไปวัดทัพกระดาน
เอาไปทำไมไปเปลี่ยนหุ่นชุดแม่พึ่งไง
เปลี่ยนเทศกาลก็รับวาเลนไทยเปลี่ยนชุดสวยให้แม่หน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะเขายกกันไปทั้งครอบครัวเลย
วัดทัพกระดานสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้ครอบครัวดวงจันทร์
พร้อมใจกันมาร่วมเปลี่ยนชุดหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงสองหุ่นด้วยกันพี่แจ๊ค
ซึ่งการเปลี่ยนชุดหุ่นแม่พึ่งในครั้งนี้นะ
เพื่อต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทยเห็นไหมพูดไม่ผิด
มากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนี่นี่หนุ่มเสื้อดำแว่นดำ
เพชรพุ่มพวงไงลูกชายแม่พึ่ง
โดยหุ่นที่ครอบครัวแม่พึ่งเลือกเปลี่ยนชุดก็คือ
ฟังดีนะคุณหุ่นที่หนึ่งที่สาราริมน้ำ
ตรงนี้ใครที่เคยไปวัดทัพกระดานเขาคุ้นตากันดีอยู่แน่นอน
แล้วก็อีกหนึ่งหุ่นก็คือฟังดีนะ
คุณตัวที่๑๓หุ่นตัวล่าสุดที่เพิ่งสร้างขึ้นมาในงานครบรอบวันก่อน

สิบสาม หนึ่งบวกสิบสามเท่าไหร่ สิบสี่

นี่แหละนะคะ
โดยหุ่นตัวที่หนึ่งสาลาริมน้ำก็มีการจัดเปลี่ยนชุดหุ่นแม่พึ่งเป็นชุดสารี

แต่สวยมากคุณผู้ชมตาม

นี้มาจากร้านที่แม่พึ่งพุ่มพวงเคยเป็นลูกค้าประจำในสมัยอดีตค่ะ

เครื่องประดับดอกไม้ตกแต่งที่หุ่น
สวยมากจริงค่ะคุณผู้ชม
จากหุ่นตัวที่หนึ่งไปต่อหุ่นตัวที่สิบ

ใช่ตรงจงกระเบนนี่นะ

ใหญ่มากชุดนี้สวยอลังการทันสมัยเหมือนฟิลแบบชุดไทยประยุกต์
เหมือนแบบผูกโบทัศดอกจำปา
ซึ่งหุ่นที่สิบสามตัวนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่หุบเขาจำลองค่ะ
ใครที่แวะไปทับกระดานก็แวะเข้าไปกราบไหว้
เยี่ยมชมหุ่นแม่พึ่งทุกหุ่นได้เลยค่ะ
ก็คือเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับพี่พึ่งก็เดือนกุมภา
ซึ่งก่อนหน้านั้นเคยเปลี่ยนเดือนมกรานะแต่ว่าเดือนมกราปีใหม่ยังไม่มีอะไร
แล้วก็เลยตัดสินใจมาเปลี่ยนเดือนกุมภาเดือนแห่งความรัก
ก็คือน้องมอบความรักให้กับพี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้แฟนเพลงของพี่พึ่ง
ซึ่งมาถ่ายรูปกับพี่พึ่งจะได้มีชุดสวยงาม และก็หน้าที่สดสวยเขาเรียกว่าวันแห่งความรัก
บางทีเขาเรียกว่าคู่รักกันจะเป็นครอบครัวบ้างจะเป็นแฟนบ้าง
อยากมาขอความรักกับพี่พึ่งก็อยากจะให้ถ่ายรูปกับพี่พึ่งสวยๆ
ฉันต้องพุ่งตรงไปแล้วแหละฉันจะได้ความรักบ้าง
วัดทัพกระดานรอก่อนจะเอาความรักเห็นพี่เพชรถือหายอยู่ไหมน่ะ

เออมีข่าวแม่พึ่งทั้งทีบอกเลยตัวเลขก็มาเหมือนกัน
อยากจะให้คุณผู้ชมตั้งตาตั้งใจดูกันดี
เพราะว่าเลขในครั้งนี้มาจากลูกชายสุดหล่อคนนี้
พี่เพชรล้วงหายจับลูกปิงปองต่อหน้าหุ่นที่หนึ่งให้เลยคุณผู้ชม
อย่ารอช้าไปลุ้นกับพี่เพชรกันดีกว่าค่ะ
ไม่ไม่มา อันนี้เก้าวะอันนี้เก้า อันนี้เก้า เลขเลขเดิม
บางคนบอกเอ๊ะหรือมันจะเป็นหกหกหกก็เป็นไปได้
หรือจะกลายเป็นเก้าเก้าเก้าก็เป็นไปได้
หรือว่าจะเป็นสามสองที่ไปก็ได้
ไทยรัฐเนาะ นี่ หกสามสอง
ประชาชนเขาเดินทางไปชมความงามชุดใหม่แล้วก็หุ่นของแม่พึ่งใช่ไหมคะ

อ้อมใจอีกสักเลขแล้วกันนะคะ
ชมค่ะแม่ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการ

แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์